รถกู้ภัยยางแบนเหตุเพราะว่าไปเหยียบเหรียญพระเครื่อง
แต่เขาเชื่อกันว่านี่แหละโชคดีมาแล้ว
ดูนะคะหนุ่มกู้ภัยผู้โชคดี
รายนี้คือคุณรังสิมันรื่นรมอายุยี่สิบสามปี

สังกัดหน่วยกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัฐ
ขับรถไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลพ่อค้ากลับรถยางแบน
ลงมาดูเอ้าแบนเต็ดเลยค่ะ
และเห็นเหรียญพระเครื่องเนี่ยเสียบอยู่ที่ล้อหลังขวาเสียบอยู่เกือบมิดองค์แบบนี้ค่ะ
แล้วลมก็เลยรั่วออกมาจากล้อ

อะไรยังไงมันปักลงไปที่ล้อใช่ไหม
สุดท้ายเป็นเหรียญหลวงพ่อองค์ไหนยังไง

คือข้อความเนี่ยมันเลือนลางจนแทบจะมองไม่ออก
ไม่เห็นแล้วว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไร

ลักษณะท่าทางหน้าตารูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ
ที่แน่เขาว่ากันว่าเหรียญนี้แหละ

คุณเคยคิดไหมว่าถ้าคุณขับรถไปบนถนนคุณจะไปยางแบนเพราะเหยียบพระเครื่อง
ใช่ไหมเราก็คิดว่าน่าจะไปเหยียบตะปูเข้า

เนี่ยเป็นรูโบอย่างนี้เลยรูใหญ่อยู่นะ

เกิดขึ้นได้ยากมากโอกาสที่จะเกิดที่แทบจะไม่มี
เหรียญแล้วก็เอ๊ะไม่เห็นรุ่นไม่เห็นเหรียญเลขที่อะไรยังไง

น้องใบตองคุณชิสา ตอนที่เหยียบไปคงจะได้องศาพอดี ค่ะ
คือไม่แน่ใจว่ารักษณะแบบนี้เป็นเหรียญไหนอะไรยังไงใครที่รู้ยังไงมาบอก
เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเหรียญเป็นเหรียญอะไร
แต่เขารู้อย่างเดียวว่าทะเบียนของเขาก็คือ
พศสี่เจ็ดห้าเจ็ดชนบุรี

ที่จะไปเสี่ยงดวง อันนี้คือจุดเกิดเหตุนะ

เขาเชื่อว่าเนี่ยเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาโดนบันดาลให้เขาเนี่ยหยุด
เหมือนเออ มาเตือน่ ให้หยุดตรงนี้ก่อน ใช มา เตือนอืม

ใช่เพราะว่าอะไรพักเครื่องไง
มาทำให้ล้อยางแตกก็ไปไหนไม่ได้ก็ต้องหยุดอยู่ตรงนี้ไง
ถ้าไปต่ออาจจะเกิดเหตุอะไรที่ไม่คาดคิดก็ได้

แล้วถ้าพระพระง่วงอะ

นอนก็อุ๊ยตายแล้วเมื่อกี้เพิ่ง
พอย้อนกลับมาไปไม่ได้หรอ ไม่ถูก